พาดหัวไว้แบบนี้ก่อนสำหรับข่าวนี้นี่โจรในคราบนักกีฬา
และอ้างตัวว่าเป็นตำรวจโอ้โหถ้าพาดหัวแบบนี้คือ
ตำรวจเป็นโจรเลยนะ ฮะแต่ว่าต้องฟังข่าวนี้ให้ดีๆแล้วรอให้มีการตรวจสอบก่อนนะครับค่ะ อ่า
ที่บอกว่าโจรในคราบนักกีฬาและอ้างตัวว่าเป็นตำรวจอีกเนี่ย
มันเป็นยังไงกล้องวงจรปิดจับภาพได้
บันทึกเห็นพฤติกรรมที่ชัดเจนคุณใส่เสื้อออกเหลืองๆส้มๆเนี่ย
มายืดแข้งยืดขาเหมือนใส่กางเกงบอลแล้วก็ ลองถุงเท้าบอล
แต่งชุดนักกีฬา เออจะมาเล่นบอลตรงสนามนี่ที่คนอื่นเขาเล่นกันอยู่
แต่สุดท้ายใช่ไหมไม่ใช่เพราะไม่ได้ไปเล่นบอล
นี่มารื้อหลังรถจักรยานยนต์ของคนอื่น
เนียนมายืดแข้งยืดขาคุณ แล้วไม่ได้ก่อเหตุแค่กับคันเดียวหรือกับ
เจ้าของรถคนเดียวนะ เอาไปตั้งหลายคันนี่แหมทำเป็นแอ่นทำเป็นยืดนะพี่นะ นะฮะเนี่ยผู้ชายคนนี้แหละ คือทำทีเป็นนักกีฬาแต่มาฉวยโอกาสฉกทรัพย์สินใต้เบาะรถจักรยานยนต์อย่างใจเย็น ค่ะ เออ
ผู้เสียหายที่เปิดเผยเรื่องราวตรงนี้
คือคุณศรีปฐมพรศรีรุ่งเรือง
คุณผู้ชมฮะนำคลิปหลักฐานวงจรปิด
อันนี้ที่ไปควานหามาเป็นหลักฐาน
จะไปแจ้งความกับตำรวจนะครับ

บอกว่าช่วงเย็นของทุกวันนะคุณ
เขาจะมีทีมผู้ชายด้วยกันมาเล่นบอลกันนะ
ที่สนามวัดดอนตูมเป็นประจำตรงนี้นะครับ
ที่ผ่านมาก็จะไว้ใจกันทั้งหมด
จอดรถตรงนี้ลงเตะที่สนามบอล
จอดรถเป็นปกติเก็บของอยู่ใต้เบาะบ้าง

บางคนนะเอาของวางไว้ที่ตระก้าหน้ารถบ้าง

ให้เอากระเป๋าตังค์เอากุญแจรถใส่ในกางเกงบอลแล้วก็

ไม่มีกระเป๋าอีกนะฮะ
ก็ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ใช่ไหม

ทีนี้ฮะเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมปรากฏว่า

ปรากฏว่าพบผู้ชายเสื้อส้มเมื่อกี้แหละนะครับ
ที่ทำทีทำท่าจะมาออกกำลังกายเหมือนกัน

จากนั้นวันที่สิบเจ็ดคือวันเกิดเหตุนะฮะ
ตัวของคุณศรีปฐมพรก็ขี่รถจักรยานยนต์

เพื่อจะมาเล่นบอลกับเพื่อนเหมือนเดิมนะครับ

ทีนี้ผู้ชายคนนี้ยิ้มให้
ยิ้มให้เข้ามาทักทาย

คุณศรีปฐมพรบอกอ๋อใช่ผมมาเล่นบอลเป็นประจำ

ถ้าเจ็บขาผมขอแค่มายืดเส้นยืดสายมาเจ็บขาแค่นี้

สักพักหนึ่งคุณศรีปฐมพรนะ

เขาก็ใช้วิธีเดิมนะฮะ
อดสร้อยพระกระเป๋าคาดเอวใส่ไว้ใต้เบาะรถจักรยานยนต์
วางกุญแจรถไว้ในตะก้าหน้ารถด้วยความไว้วางใจทุกคน

คุณผู้ชมฮะส่วนชายคนดังกล่าวก็ทำทีทำท่าเดินวนออกกำลังกาย
แล้วก็หยุดอยู่ใกล้กับรถของเขาเนี่ยนะฮะ
กระทั่งถึงเวลาที่ทุกคนเล่นบอลเสร็จจะกลับบ้าน
ปรากฏว่ามีเพื่อนคนหนึ่งบอกโทรศัพท์กูหายว่ะ
เพราะว่าโทรศัพท์ไว้ในเบาะรถใต้เบาะรถ
เอ้าทีนี้คุณศรีปฐมพรทำไง
จะเอาโทรศัพท์ของตัวเองใต้เบาะรถของตัวเอง
มาช่วยกันในการโทรศัพท์ตามหามือถือของเพื่อน
กลับกลายเป็นว่าเอาเปิดใต้เบาะรถของตัวเอง
กระเป๋าคาดเอวก็หายไอ้ที่ใส่โทรศัพท์ไว้ก็หาย
แว่นส่องพระเงินสดกว่า หนึ่งหมื่น บาท
อยู่ในกระเป๋าคาดเอวที่อยู่ใต้เบาะหายไปหมดเลยคุณ
ทีนี้สอบถามเพื่อนนักกีฬาด้วยกันต่างคนต่างบอกว่า
ผู้ชายคนนั้นเหรอเราไม่เคยเห็นหน้าไม่รู้จักเลยนะ
กระทั่งมีคนนึงมาแจ้งมาบอกนะบอกกับกลุ่มเพื่อนบอกว่า
คนนี้เขาเป็นตำรวจสพบ้านโป่ง

คุณผู้ชมแล้วเป็นจริงหรือเปล่าไม่รู้เพิ่งย้ายมาอยู่
แต่ทีนี้คุณศรีปฐมพงศ์กับปฐมพรกับเพื่อนก็งง
ใช่เหรอวะถ้าใช่เนี่ยจะมาเป็นขโมยเหรอ
ทีนี้ก็เลยมาดูกล้องวงจรปิดของสถานที่

ใช่เลย แหละ ภาพ ชัดเจนคือใช่แน่ๆว่าผู้ชายคนนี้เป็นขโมย
แต่ต้องไปตรวจสอบต่อว่าผู้ชายคนนี้

นะฮะ โทรไปสอบถามก็
พี่วันที่มาสนามด้วยว่าจำคนนี้ได้ไหมได้ไหม

พอดีของมันหายอะไรอย่างนี้

น่าจะหลอกให้พี่เชื่อและตายใจ

พอดูจากทรงผมเขาอะไรเขาเนี่ย
จะไม่ยาวจะเหมือนประมาณว่าลองทรงรองหวี
ครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหถ้าอ้างตัวเป็นตำรวจ
แต่ว่าทำทีทำท่ามาเป็นนักกีฬาอีก

ศรีปฐมพรบอกนะว่าโอ้โหผมยังโชคดีอย่างนะคนร้าย
ไม่ได้เอาสร้อยพระติดมือไปด้วยคุณ
เพราะผมถอดแยกไว้ใต้เบาะเนี่ยนะครับ
เพราะมีแต่เหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นสุขใจเนื้อเงินนะฮะ
บล็อกบอลของหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง
เหรียญบารมีสิบทัศน์ของหลวงพ่อเงิน

แล้วก็มีตระกุดของหลวงพ่อตัดวัดชายนา

ส่วนมูลค่าเราก็ไม่ได้ถามแต่พี่เขาบอกก็มีมูลค่านะ
ทีนี้ได้เข้าแจ้งความไว้ที่สพบ้านโป่งไว้แล้ว
อยากขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยเร่งติดตามคนร้าย

ก่อเหตุความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านอีก
แต่ทีนี้นี่ก็ต้องเป็นหน้าที่ของนักข่าวของเราด้วยเหมือนกัน

เพราะจริงพี่ศรีปฐมพรกับพวกเนี่ย
เขาไปแจ้งความไว้แล้วที่สพบ้านโป่ง

ที่ผู้ชายคนนี้อ้างตัวว่าเป็นตำรวจสพบ้านโป่งเนี่ย

เอาคลิปให้ดูแล้วก็ถามเลย
ว่ามีตำรวจที่สพบ้านโป่งลักษณะท่าทางแบบนี้มีไหม
อันนี้เราติดคุณผู้ชมไว้ก่อนแล้วกัน
เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราจะต้องตรวจสอบให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะฮะ